ตั้งแต่วันเลือกตั้งเมื่อวานนี้เชื่อว่าผลการเลือกตั้งท่านคงทราบกันแล้วนะครับ
ดูล่าสุดนะฮะสำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยที่เมื่อวานนี้
แม้แต่คนที่ลงคะแนนให้ก้าวไกลก็อุ้ยตกลงเนี่ยได้อันดับหนึ่งแซงเพื่อไทยด้วยเหรอ
ใช่ค่ะผลคะแนนการเลือกตั้งแบบไม่เป็นทางการอันดับหนึ่งจริงนะคะ
ครับและวันนี้ช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
ใส่สูตรผูกเน็กไทยสีส้มนี่นะฮะมาแถลงข่าวนะครับ
หลังจากผ่านพ้นคืนวันเลือกตั้งมาหนึ่งคืน คุณพิธาบอกว่าผลการเลือกตั้งที่ออกมาถือว่าเป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่าคนไทยเนี่ย
ได้แสดงเจตจำนงผ่านคูหาเลือกตั้ง ให้พรรคก้าวไกลได้คะแนนสสมากเป็นอันดับหนึ่ง
จึงขอประกาศว่าพรรคก้าวไกลพร้อมเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ แล้วก็ขอพลิกขั้วเปลี่ยนข้างจากฝ่ายค้านเดิมในการจัดตั้งรัฐบาลนะฮะ
ให้ฝ่ายค้านเดิมมาเป็นรัฐบาลนะครับและพร้อมจะเป็นนายกของคนไทยทุกคน
คุณพิธาบอกว่า ได้โทรศัพท์ติดต่อไปยังแกนนำของห้าพรรคการเมืองนะครับ ซึ่งก็มีทั้งที่ติดต่อไปและแกนนำอีกฝั่งติดต่อมาทางก้าวไกล
ถ้าในส่วนของเพื่อไทยเนี่ยนะครับ คุณพิธาบอกว่าได้โทรศัพท์ไปหาคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
เพื่อ แสดงความ ยินดีกับความมุ่ง มั่นในการเดินหา เสียงและ เชิญ ชวน พรรคเพื่อ ไทย ให้มาร่วมกันจัดตั้ง รัฐบาล กับพรรคร่วมฝ่าย ค้านเดิม นี่คือ ความน้อมรับ กับ ความ คิดจากพี่ น้องประชาชนทุกขั้วเสียง ข้าง
ตามที่เคยสัญญาไว้กับประชาชน เพราะฉะนั้นพรรครัฐบาลนะครับที่พรรคก้าวไกลจะเป็นแกนนำเนี่ย
คุณพิธาบอกว่าจะมีก้าวไกล มีเพื่อไทย มีประชาชาติ มีไทยสร้างไทย เสรีรวมไทย และพรรคเป็นไทยรวมหกพรรคนะครับ
เสียงที่ได้เนี่ยตอนแถลงข่าวคือตอนเที่ยง สามร้อยเก้า เสียง แต่หลังจากแถลงเสร็จมีการปรับตัวเลขคะแนนต่างๆนะครับ
ก็ทำให้ ก้าวไกลได้เพิ่มมาอีกหนึ่งนะฮะทำให้เสียงรวมเป็นสามร้อยสิบเสียง
ซึ่งเสียงตรงนี้คุณพิธาบอกว่าเป็นการปิดประตูการตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยอย่างแน่นอนแล้ว
ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย
ผมขอประกาศในที่นี้ครับว่าพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปนะครับ
นี่คือการน้อมรับฉันทามติจากพี่น้องประชาชน พลิกขั้วเปลี่ยนข้างจากฝ่ายค้านเดิมในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
และผมพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนนะครับ
พร้อมที่จะฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง และความคิดเห็นที่แตกต่างจะทำให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีขึ้นในอนาคต
ผมได้มีโอกาสโทรศัพท์ติดต่อไปหาแกนนำทั้งหมดนะครับห้าพรรคด้วยกัน
มีทั้งที่ผมติดต่อไปและทางคายนำของฝ่ายพรรคเหล่านั้นได้ติดต่อมาทางพรรคก้าวไกลนะครับ
มีโอกาสได้โทรศัพท์หาคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีกับเธอ
แล้วก็ได้เชิญชวนนะครับในการพรรคเพื่อไทยในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทยและพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมตามที่เคยได้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ก็เป็นพักเป็นธรรมนะฮะตอนนี้คุณพิธาแถลงเมื่อช่วงเที่ยง

บอกยินดีเข้าร่วมรัฐบาลด้วยนะครับ
ตัวเลขสอสอที่คุณพิธาประกาศเนี่ยเท่ากับว่า
พรรครัฐบาลที่ก้าวไกลเป็นแกนนำนะครับ
พรรคจะเป็นดังนี้นะครับท่านผู้ชมครับก้าวไกลสสรวมทั้งเขตและบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน
มีประชาชาติเก้าคนไทยสร้างไทยหกคน เสรีรวมไทยหนึ่งคน แล้วก็พรรคเป็นธรรมอีกหนึ่งคนรวมเป็นสามร้อยสิบเสียงณขณะนี้
คะแนนอย่างไม่เป็นทางการจากที่กกตนับมานะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่า เอาแล้วจะโหวตเลือกนายกใน
รัฐสภาเนี่ยจะเสียงพอเหรอเพราะว่าเสียงในรัฐสภาต้องใช้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะฮะตอนนี้ ถ้าฝั่งของ
ไกลที่จะรวมตัวกันเนี่ยมีสามร้อยสิบเสียงขาดอีกหกสิบหกเสียง วันนี้นักข่าวถามคุณพิธาต่อเลยพอคุณพิธาบอกเอา ค่ะ
แค่นี้เนี่ยพรรค ร่วมรัฐบาลเราจะมีเท่านี้นักข่าวถามเอาแล้วภูมิใจไทยล่ะ ภูมิใจไทยเนี่ยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยมีสอสออยู่เจ็ดสิบคน ถ้าได้ภูมิใจไทยมานี่คือปิดสวิตช์สวเลย
แต่คุณพิทาบอกว่าณขณะนี้มองว่ายังไม่จำเป็นมีแค่นี้พอนะฮะ
แล้วก็เชื่อว่าสวเนี่ย จะไม่ฝืนฉันธามติจากประชาชน
เชื่อว่ายังไงจะผ่านการโหวตนายกในรัฐสภานะครับ
ขณะเดียวกันนะครับทางพักเก้าไกลบอกว่า
จะตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อพูดคุยเรื่องนโยบายกับพักที่จะร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับจุดยืนในการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
วันนี้คุณพิธาบอกว่าขณะนี้ทุกเรื่องยังไม่ได้คุยกันในรายละเอียดกับแต่ละพักที่จะมาร่วมกันเป็นรัฐบาลนะครับ
แต่เรื่องการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองกฎหมายอาญาตรงนี้เนี่ย
คุณพิทายืนยันว่ายังไงก็ต้องไปทำในสภาและเป็นการแก้ไขไม่ใช่การยกเลิก
การเสนอแก้ไขกฎหมายในส่วนของก้าวไกลเฉพาะพรรคเดียวมีหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงถือว่าเสนอได้อยู่แล้ว
แต่พักอื่นจะเห็นด้วยหรือไม่อย่างไรก็ใช้สภาเป็นตัวแก้ไขและพิจารณา
โดยหลักการที่มากกว่าการแก้ไขคุณพิธาบอกว่าคือจะทบทวนผู้ที่รับผลกระทบจากคดีทางการเมืองทั้งหมด
แล้วก็จะ ให้โอกาสในการนิรโทษกรรมเพราะเป็นห่วงความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่กับสถาบัน
ซึ่งถ้าไม่รีบพูดคุยตอนนี้ อาจเป็นระเบิดเวลาลูกใหม่ของการเมืองไทย ที่ทางพรรคก้าวไกล ไม่อยากจะเห็นตรงนี้นะฮะ

ขณะเดียวกันนะครับฝั่งเพื่อไทยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณแพทองทานชินวัตร คุณเศรษฐาทวีสินสองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
เกี่ยวกับท่าทีในการร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพักก้าวไกล
คุณแพทองทานยอมรับว่าคุณพิธาหัวหน้าพระเก้าไกล
โทรศัพท์มาหาจริงแล้วก็ได้พูดคุยกัน
ในเวลาไม่นานประมาณสามสี่นาที
คุณแพทองทานบอกว่าคุณพิธาโทรมาแสดงความยินดี
แล้วก็ชื่นชมเรื่องการต่อสู้ในการอุ้มท้องหาเสียงช่วงเลือกตั้ง
บอกว่าเข้าใจความรู้สึกดีเพราะว่าคุณพิธาก็เป็นคุณพ่อเหมือนกัน
ขณะเดียวกันคุณแพทองทานบอกว่า ในส่วนของพรรคเพื่อไทยก็พร้อมสนับสนุนพรรคก้าวไกล
ที่ได้เสียงข้างมากจากประชาชนในการจัดตั้งรัฐบาล
แต่ยังไม่ได้คุยในรายละเอียดในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน
ยังยังไม่ได้คุยกันเรื่องรายละเอียดใดๆนะคะก็คือโทรมาแล้วก็แสดงความยินดีซึ่งกันและกันนะคะ
แล้วก็ ก็สนับสนุนนะคะเรื่องเรื่องที่พรรคก้าวไกลได้เสียงข้างมากจากประชาชน
ก็สนับสนุนให้จัดตั้งรัฐบาลนะคะ แล้วก็ได้คุยกัน
แต่ว่าในเชิงของรายละเอียดเรื่องของนโยบายหรือข้อตกลงต่างยังไม่ได้คุยกัน
ก็คือจะคุยกันตอนที่มีกรรมการบริหารพรรคนะคะ
หรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็คือจะรอกรรมการบริหารพรรคก่อนค่ะ
คือในการแถลงข่าวของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะในแพทย์ชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็กล่าวเพิ่มเติม
บอกว่าพรรคเพื่อไทยเห็นด้วยที่พรรคก้าวไกลจะเชิญพรรคร่วมฝ่ายประชาธิปไตยเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาล
และย้ำว่าพักเพื่อไทยไม่มีแนวคิดที่จะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับก้าวไกลค่ะ
ตรงนี้ชัดเจนนะคะ ไม่มีแนวคิดที่จะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกล
ส่วนรายละเอียดนะคะกระบวนการขั้นตอนต่างๆก็จะเป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลนะคะที่จะเป็นฝ่ายดำเนินการ
ก็จะให้ทางกรรมการบริหารพักพูดคุยตกลงกันในรายละเอียดเพิ่มเติม
แพทย์ชนน่านบอกว่าเชื่อมั่นว่าเราจะเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็ง
แต่ประเด็นเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีที่จะต้องลุ้นว่าเสียงสวจะมาร่วมด้วยไหม
จะได้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบหกไหมมากกว่ากึ่งหนึ่งของที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา
ในแพทย์ชนน่านตอบว่าอย่างไรเดี๋ยวลองฟังดูเพิ่มเติมนะคะ โดยนัยยะแล้วนะครับสามร้อยเก้าเสียงนี่สามารถเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งได้นะครับสามร้อยถึงสามร้อยสิบเนี่ยเข้มแข็ง
การเพิ่งเริ่มนั่นหมายความว่าทาจะมีการพูดคุยกันเบื้องต้นเข้าสู่การพูดคุยระดับที่เป็นทางการ
หลังจากนั้นเรื่องราวเงื่อนไขประเด็นต่าง

เราเองยังไม่กำหนดเวลาว่าจะสรุปจบเมื่อไหร่นะครับ
ต้องดูจุดเริ่มต้นก่อนครับ
มีนักข่าวสอบถามเพิ่มเติมนะคะระหว่างการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทย
เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง

ก็ตอบว่าพักเพื่อไทยมีจุดยืนที่มั่นคง
ที่จะไม่สนับสนุนการยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ค่ะ
แต่จะสนับสนุนให้เกิดการพูดคุยหารือกันในสภา
ส่วนกฎหมายต่างที่ทำให้เยาวชนติดคุก
ก็พร้อมจะนำมาพูดคุยและพร้อมรับฟัง
กับทางพักเก้าไกลอย่างละเอียดนะคะว่า
ขอย้ำว่าพักเพื่อไทยไม่สนับสนุนเรื่องของการยกเลิก

นักข่าวถามเพิ่มค่ะเกี่ยวกับเรื่องของคุณทักษิณนะคะ
คุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ที่มีการทวิตข้อความว่าจะเดินทางกลับมาประเทศไทย
แล้วก็ระบุไทม์ไลน์ช่วงเวลาไว้ค่อนข้างจะชัดเจน

คุณอุ้งอิ๊งตอบว่าการจะกลับประเทศไทยของคุณทักษิณ

ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกำหนดเวลาเดิมค่ะ
กำหนดเวลาเดิมที่คุณทักษิณเคยทวิตเอาไว้ในทวิตเตอร์
ก็คือภายในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ครับ